ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องสามีภรรยาอีกแล้วนะคะ
จริงแล้วก็ควงกันไปงานแต่งงานเป็นงานมงคลเนาะ
แล้วก็บรรยากาศอบอวนไปด้วยความรัก ครับ
แต่กลายเป็นว่ากลับมาจากงานแต่งงานสามีดื่ม
ดื่มเสร็จคว้ากัญชามาสูบแล้วเมาค่ะ
ภรรยาโมโหสามีว่าทำไมต้องเมาขนาดนี้อืม
กลายเป็นสามีเนี่ยคว้าปืนยิงภรรยาตายคาบ้านเลยนะคะ
สุราธานีค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนดึก
ยี่สิบเก้ากรกฎาคมอะนะคะตำรวจสภบ้านนาศาลไปตรวจสอบ
บ้านหลังนี้อยู่ถนนสวนมังคุดนะคะที่สุราช
ประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลบ้านนาศาลและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและกู้ภัยไปตรวจสอบด้วย
ที่ประตูหลังบ้านพบศพนางสาวขวัญตาอายุสี่สิบสี่ปี
จมกองเลือดอยู่นะคะใส่ชุดสีแดงถูกยิงด้วยอาวุธปืน
กระสุนเข้าหน้าอกด้านซ้ายกระสุนฝั่งใน คนที่ก่อเหตุก็สามีเนี่ยแหละ
สามียังนอนเมาอยู่ใกล้ใกล้ศพภรรยา อ๋อนั่นเมาอยู่เหรอฮะ
นอนเมาอยู่ค่ะนายชวลิศอายุสามสิบเจ็ดค่ะ
นึกว่าเจ็บหรือว่าตายไม่ใช่นะนั่นเมาใช่ไหม ค่ะ
โอ้แต่ ภรรยานี่ภรรยานี่ตายแล้ว ฝ่ายชายอะเมา แล้วใกล้ใกล้กันมีปืนลูกโม่จุดสองสอง
มีกระสุนอยู่ด้วยนะคะมีปลอกกระสุนตกอยู่หนึ่งปลอก ครับ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บทั้งหมดไว้เป็นหลักฐานกู้ภัยนำร่างของนางสาวขวัญตาไปให้นิติเวช
ชนะสูตรพลิกศพ ทีนี้ค่ะเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ตอนเย็น
คู่นี้ เขาก็ไปงานแต่งงานญาติพาลูกชายไปด้วยนะคะ
ไปงานแต่งงานที่โรงเรียนนาศาลจนเกือบเกือบเที่ยงคืนกลับมาบ้านทะเลาะกัน
เพราะว่าตัวสามีขอไปดื่มต่อกับเพื่อนภรรยาบอกไม่ต้องไปหรอก
แล้วด้วยความเมาอะค่ะสามีหยิบปืนที่ซ่อนอยู่ในย่าม
แขวนอยู่หลังบ้านยิงใส่ภรรยาแล้วยิงเข้าจุดสำคัญเลย
ยิงเข้าที่หน้าอกจนเสียชีวิตตรงนั้น พอช่วงเช้าวันนี้นะคะ
นักข่าวไปที่บ้านที่เกิดเหตุครอบครัวของทั้งสองฝ่าย
วันนี้คุณสุชาดาสิริคงลงพื้นที่ไปแล้วก็ได้ไปคุยกับพี่เขยของผู้ก่อเหตุ
นายถากรนายถากรเล่าให้ฟังเมื่อคืนนะคะกลับจากงานแต่งงานก็แยกย้ายกันนอน
น้องเขยกับภรรยาทะเลาะกันเสียงดังมาก ด้วยความที่ตัวสามีอะอืม
อยากไปปาร์ตี้สังสรรค์ต่อแต่ภรรยาบอกอย่าไปเลยแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
จากนั้นเนี่ยก็ได้ยินเสียงร้องอย่างคลุ้มคลั่งเลยตัวฝ่ายชายนะคะ
พอออกไปดูอ้าว ฝ่ายหญิงคือเสียชีวิตไปแล้ว ครับ
ตัวนายถากรพูดสั้นแค่ว่ารู้ไหมทำอะไรลงไป
ยังไม่ทันถามรายละเอียดอะไรเลยตัวฝ่ายชายร้องไห้แล้วสลบไปเลย
บอกว่าเนี่ยที่นอนอยู่แบบนี้ไม่ใช่แค่เมาอย่างเดียวคือร้องไห้แล้วสลบไปเลย
ตัวนายถากรบอกว่าสงสารน้องสาวมากเลย เพราะแอลกอฮอล์แท้ๆเลย
ทำให้ต้องสูญเสียเนี่ยน้องสาวไปแบบนี้นะคะ ครับ
วันนี้ก็ไปเยี่ยมที่โรงพักตัวฝ่ายชายก็ร้องไห้ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขายืนยันว่าเมาจริงเมาขาดสติเมาแบบไม่รู้เรื่องเลยจริง
รู้อีกทีคือภรรยาตายแล้วครอบครัวก็คุยกันว่าจะประกันตัวไหมหรือจะยังไง
เพราะกลัวว่าฝ่ายชายจะคิดสั้นฆ่าตัวตายตามภรรยาไปค่ะ
แล้วตอนนั้นคือเขาร้องกรี๊ดเลยไหม ใช่ใช่ใช่เริ่มร้อง
เริ่มล้มลงมาแล้วก็ นอนร้องนอนกอดแฟนจน ที่เราเห็นนะนะ
ก็คืออยู่ก็หงายหลังลงไปคือคลั่งแล้วอันนี้คุมตัวเองไม่ได้แล้ว
คือเหมือนตกใจที่แบบว่าเอ้า ยิงแฟนมาแล้วอะไร
ใช่ใช่ใช่ใช่เพราะว่าพี่ดูแล้วมันไม่มีสติแหละตอนนั้นอะ
ตอนที่ก่อเหตุกันนะนะ ด้านแม่ของผู้ก่อเหตุค่ะ
นางสมปองก็บอกว่าแม่ออกมาเห็นลูกชายนอนกอดศพภรรยา
แม่นี่ช็อกเลยสงสารทั้งคู่มากปกติเขารักกันมาก
ไม่เคยทะเลาะถึงขั้นลงไม้ลงมือกันเลยเคยแค่เถียงกันตามภาษาผัวเมีย
ครับนี่แหละค่ะสาเหตุมันมาจากความเมาแท้เลย
แม่บอกว่าเอาจริงแล้วลูกชายไม่ค่อยได้ดื่มเหล้านะคะ
พอดื่มไปนิดหน่อยก็เมาจนขาดสติแต่สุดท้ายที่น่าสงสารมากก็คือ
หลานชายมาสูญเสียแม่แล้วพ่อก็ต้องติดคุก
อยากจะบอก ให้ไปเกิดที่ดีนะ แต่พูดไม่เป็นกับเพื่อน
ค่ะ อยากจะขอโทษเขาแต่ว่าเป็นคนที่ว่าพูดไม่
เข้าใจ ค่ะค่ะ เข้าใจทุกคน
พ่อพ่อเองแล้วก็แม่เมื่อคืนแม่เขามา
เขาก็บอกว่าพอกลับจากงานแต่งงาน
แล้วก็ต่อด้วยการสูบกัญชา
ภรรยาก็ต่อว่าว่าอย่าสูบเลยมันแรง
ดื่มเหล้ามาแล้วยังจะมาสูบกัญชาอีก
ตอนนั้นก็เลยเริ่มแบบเมาหนักแบบไม่รู้ตัวเลย
นี่ยังร้องไห้อยู่เลยนะคะ
แล้วเขาบอกว่าคือเขาเมาถึงขั้นที่ว่า

ยิงเมียตอนไหนจำไม่ได้ด้วยซ้ำ

นี่ร้องไห้เลยเหรอ เขาไม่ยังไงเขาไม่ให้ผมสูบกัญชา

สุดท้ายก็มีแต่ความสูญเสียนะคะ

มันสายไปมากจริงอะค่ะ

มันเกินแห่งความคลายเครียดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ